อยากไปปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินเพื่อแค่สักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อายมีเหตุผล
เก่งมากเก่งมากจบแล้ว

เป็นอย่างคือร้องเพลงได้ดีซ้ำนี่ครับ
น้องแคนใครสอนให้แคนร้องเพลงครับ

ชอบร้องเพลง ตั้งแต่ห้าขวบ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องแคนร้อง

ดีใจดีใจ
ร้องได้
เราดีใจแทนให้เราดีใจแทนให้
ดีใจครับร้องได้ครับถูกต้องทุกคำครับคุณผู้ชม
นครับถ้าร้องได้แบบนี้รับเงินแล้วรับเงินแล้ว
ได้เอาเงินไปช่วยแม่ตอนนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ
จากเพลงของเบิ้ลประทุมราชนะครับอ้ายมีเหตุผล
ตอนนี้ ได้เวลาของแท่นอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ดีใจไหมครับร้องเพลงแรกได้ตอนนี้รับไปแล้วตั้งหนึ่งหมื่นเลยนะ

ดีใจครับโอ้โหเก่งมากเลยนะเนี่ย
เวลาร้องเพลงแล้วเรามีความสุขไหม

แล้วเวลาร้องเพลงให้แม่ฟังแม่ชอบไหม

แม่บอกว่ายังไงตอนแคนร้องเพลงให้แม่ฟัง
แม่บอกว่าเก่งครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แม่คนเดียวแล้วที่บอกว่าเก่ง
เพราะพวกเราบอกว่าแคนเก่ง

แทนช่วยแม่ทำงานบ้านอะไรบ้าง
กวาดเนียนแล้วก็เก็บของเล่นแล้วก็ เก็บขยะ กวาด
กวาดเฮือนเก็บของเล่นล้างจานไหม

กวาดบ้านถูบ้านนะจ๊ะแล้วก็ลดน้ำดอกไม้

ทำไมเธอถึงชอบรดน้ำต้นไม้บอกเรา
เพราะว่าอะไรมันเป็นสายยางแล้วมันก็อยู่ตามรั้ว

แล้วมันคุยกับเธอไหมตอนเธอไปรถมันมันขอบคุณเธอไหม
คุณพ่อครับน้องแคนนี่เขามีนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
นิสัยเขาเป็นเด็กที่พูดรู้เรื่องครับผมว่านอนสอนง่ายฮะ ครับ
สิ่งไหนที่เขางอแงพอดีเราอธิบายเหตุผลที่เขาฟังเขาก็เข้าใจครับ

เห็นบอกว่าไปตลาดเนี่ยเจอของเล่นบอกพ่อไม่มีตังค์ซื้อก็ไม่เป็นไร

อันนี้คือยังไม่คุ้นกันใช่ไหมคะถ้าคุ้นกันปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนยังไงคะคุณพ่อ

วันนี้คือเป็นอย่างคือเบาคือคือเงียบ ง่วง

เวลาไปขายของไปด้วยกันไหมคะ
ถ้าเป็นวันหยุดช่วงนี้ก็ไปครับผม
ช่วงที่เขาเรียนในอนุบาลสองเนี่ย

ต้องไปวันหยุดแต่ตอนอยู่ศูนย์เด็กเล็กนั่นถ้ามีงานก็ต้องไปด้วยกัน
เขาก็ช่วยเก็บของฮะถ้าไม่ให้ช่วยนี่ไม่ยอมฮะ

ครับผมช่วยจนเสร็จที่ไปขายด้วยกันเพื่อนๆเห็นว่าโอ้เด็กคนนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำงานช่วยพ่อแม่ขนาดนี้ อืม
เวลาไปขายของกับคุณพ่อคุณแม่ แคนช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างครับ

ตั้งบูธเวลาเราไปตั้งบูธเราต้องทำยังไงบ้างอะ
ก็เอาเหล็กใส่กัน
เอาเหล็กใส่กันชึบแล้วมันจะได้เป็นราวแขวนผ้า

หมุนน็อตกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กมันมีน็อตตรงไหนมั้งเนี่ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กข้างบนข้างล่าง

ข้างล่างด้วยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กมีตรงไหนอีก
แล้วก็มีตรงนั้น
ตรงนั้นเหรอเอาเพื่อนเธอช่วยสิ
ตั้งราวแขวนผ้าเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ ฟึบ

ใส่ไม้แขวนแล้วเราก็แขวนไว้ที่ลาวกุ๊กกุ๊กแล้วเธอไม่เหนื่อยเหรอ?

ทำไมเราต้องช่วยพ่อแม่ด้วยเราไปวิ่งเล่นดีกว่าไม่เอาแล้ว
พ่อแม่เฮ็ดไปเป็นค่ะ
แม่เอ็ดไม่เป็นค่ะ เหตุผลหลัก

ถ้าไม่ได้แคนช่วยนะป่านี้ไม่โตมาจนป่านนี้นะคุณพ่อคุณแม่

เธอเป็นคนที่สุดยอดมากฉันชื่นชมเธอ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ช่วยพ่อแม่ล่ะเราไปแล้วเราก็ไปวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยดี

ตั้งแต่เขาเดินเป็นนะฮะแต่ว่าออกบูธนี่เขาเกิดมาได้สิบวันก็ต้องไปด้วยกันแล้วครับ

ก็มีพี่ชายเขาอะค่ะ

กับซีแล้วก็มีแคนมาอีกคนนึง

ประทับใจอะไรลูกคนนี้คะคุณแม่
เวลาแม่ เครียดน้ำตาไหลร้องไห้เขาก็ จะมาบอกว่ารักแม่ หนูรักแม่หนูรักพ่อแล้วก็กอดแล้วก็หอมแก้ม ก็

แคนเดี๋ยวเราร้องอีกเพลงนึงดีไหม สู้ไหวหรือเปล่า สู้ครับเราสู้เพื่อใครครับ โอเค ดีครับ สู้ครับ สู้ครับสู้เพื่อแม่ครับ เอาละเอาละ ก่อนที่จะโรแบทไปกว่านี้

ต่อไปเป็นเพลงที่สองแล้ว

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เก็บเอาไว้นะครับ
อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

น้องแคนครับรู้จักเพลงนี้ไหม

คงต้องให้ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนตัดสินใจ

เพราะว่ายังเด็กมากแล้วก็ง่วงด้วย
ไปปรึกษาแล้วมาบอกลุงนะ

อะคุยกับคุณพ่อคุณแม่

ตัวซอยเด้อลูกเด้อ ขอตัวซอย ขอตัวซอยเด้อ ครับ ใช่ครับ โอเคบ่ลูก โอเค ไป ตื่นเต้นบ่ขอตัวซอย โอเค
ครับ

อึ๊บนี่อ๊บเอาละ
หลังจากปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว
ก็มาตอบคำถามกันฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องแคน
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องแคนจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ อ่า อ่า ไหนบอกร้องไม่ได้ไงเรา

เรามีตัวช่วยให้ทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ
สามารถเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
น้องแคนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มีสิทธิ์เปิดได้สามแผ่นนะครับ
เปิดมาในสามแผ่นถ้ามันไม่โดน
ตัวเจ๋งก็ให้มันรู้ไปนะครับ

มาดูนะครับตัวช่วยแผ่นที่สามที่น้องแคนเลือกก็คือ

น้องแทนครับให้เพลงเก่งอะไรไว้กับทางรายการครับ

ก็เปิดได้เพลงเก่งของตัวเองก็น่าจะดีที่สุด
ลองลงมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับก็พร้อมนะครับ
เอาละครับเพลงนี้เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
แคนเปิดตัวช่วยออกมาได้เป็นเพลงเก่งของตัวเอง
ก็จะใช้เพลงเก่งนะครับร้องเป็นเพลงที่สองครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีครับ
ตาตาไว้สังเสียง ยังตาไอแต่เศร้า
อกัดตาเสียมในแต่ทนไว้ทางป่าน้องแมงมัน

แน่ เด้อครับ
แพง

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ